กังหันเป็นของเล่นที่เด็กๆจะต้องเล่นกลางแจ้งใช้เสริมทักษะการเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของทิศทางลม
กังหันจะทำใบพัดจากไม้ไผ่ ใช้สำหรับเป็นตัวหมุนให้กังหันลอยลมได้
กังหันจะพัดได้ดีก็อยู่ที่การเหลาไม้ไผ่ให้ได้ขนาดน้ำหนักที่พอดี
จึงต้องผ่าให้เป็นซีกบางเหลาให้เรียบร้อยแล้วจึงเจาะรูตรงกึ่งกลางของตัวกังหัน
เพื่อใช้แก่นไม้สอดให้หมุนได้ และความสนุกของการเล่นกังหัน
คือการทำให้หมุนลอยละลิ้วตามลมได้ดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน